ของเหตุที่คนร้ายบุกเข้าไปยิงพนักงานร้านเซเว่น
และหลังจากนั้นก็ต่อเนื่องด้วยการบุกเข้าไปยิงคนป่วยโควิด
ในโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้สามารถที่จะรวบตัวคนร้ายได้
วันนี้ก็ต้องติดตามเรื่องของการทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
เราไล่เลี่ยงเหตุการณ์แบบย่อให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะฮะ

นี่คือช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับ
รอยต่อระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ปรากฏว่าคนร้ายก่อเหตุเข้าไปยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ก็คือนายรัฐวิทย์สันติคุบตะพงศ์อายุสามสิบสองปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เซเว่นอีเลเว่นปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า
จนพนักงานเซเว่นเสียชีวิตนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายกวินแสงนินกุลนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะการมีปากเสียงกัน
ระหว่างผู้ก่อเหตุกับพนักงานร้านสะดวกซื้อ
เรื่องของการไม่จ่ายค่าเบียร์ที่ตกแตกนะครับ
จากนั้นนายกวินก็ไปก่อเหตุอุกอาจ
ที่โรงพยาบาลสนามที่ปฐุมธานี
แล้วก็บุกเข้าไปจ่อยิงผู้ป่วยโควิดเสียชีวิตอีกหนึ่งราย
ซึ่งผู้เสียชีวิตก็เป็นชายวัย ห้าสิบสี่ ปี
ค่ะชื่อว่านายสุขสรรค์เสวาพันธ์นะคะ
หลังก่อเหตุยิงคนตายสองศพนะฮะนายกวินแสงนินกุลอายุ ยี่สิบสาม ปี
ผู้ก่อเหตุอดีตทหารเกณฑ์ก็หนีลงภาคใต้
จุดหมายปลายทางก็คือบ้านญาติที่จังหวัดระนอง
และเราก็ทราบปฏิบัติการเมื่อวานนะฮะว่าตำรวจภูทรประนอง
แล้วก็ตำรวจในพื้นที่รวมถึงตำรวจทุกสพ
ของจังหวัดทหารฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ไปปิดล้อมบริเวณโดยรอบบ้านที่คาดว่าคนร้ายหลบหนีเข้าไป
นายกวินเข้าไปหลบซ่อนตัวเป็นบ้านของนางชม้ายแสงนินกุล
อายุแปดสิบเก้าปีซึ่งเป็นย่าแท้ของนายกวินแล้วครับแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วย
ตำรวจต้องเพิ่มความระมัดระวังไม่เร่งรีบในการบุกจู่โจม
ปล่อยให้นายกวินนั้นสงบสติอารมณ์และระหว่างนั้นก็มีความพยายามในการเจรจานะฮะ
แต่ว่านายกวินยิงปืนขึ้นฟ้าทะลุกระจกหน้าต่างบ้านออกมาสองนัด
แล้วก็ตะโกนออกมาบอกว่าผมยังไม่ตายผมไม่ได้ยิงหัวตายสักที
แต่อยากจะโดนยิงหัวตายให้จบนะครับ
แล้วก็ตะโกนขอทั้งน้ำเปล่าและขอเบียร์จากเจ้าหน้าที่ด้วย
แต่ตำรวจไม่ตอบโต้อะไรและพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อม
ให้ยอมวางอาวุธและออกมามอบตัวนะครับ
กระทั่งเวลาเที่ยงครึ่งนายกวินเปิดประตูหน้าบ้านออกมา
เดินชูมือออกมาสองข้างมาที่ลานหน้าบ้านแสดงท่าทีจะยอมมอบตัว ตำรวจชุดปิดล้อมรีบเข้าไปช่วยกันจับ
ตัวนะฮะแต่ตำรวจต้องระมัดระวังเพราะไม่รู้ว่าตอนนั้นนายกวินเอาปืนออกมาด้วยหรือเปล่า
ตำรวจก็เร่งควบคุมตัวและสอบถามหาปืนนะครับ
โอเคโอเคครับครับเรียบร้อยเรียบร้อย กุญแจมือ

ยุทธวิธีในการควบคุมตัวอย่างระมัดระวังฮะจากนั้นก็มาที่บ้านที่นายกวินเนี่ยหลบซ่อนอยู่นะครับมาทำการสวอปตรวจหาเรื่องของโควิด สิบเก้า ก่อนแล้วก็พยายามที่จะซักข้อมูลออกมาจากปากของนายกวินให้ได้มากที่สุดนะครับ
ผมเคลียร์เคลียร์โบ้งแล้วก็กดโบ้งก็ทิ้งเลยแล้วก็เนี่ยขับรถไปใช่ไหม
ขับรถคันนี้แล้วก็ไปชน พนักงานเซเว่นอะเขาสู้ลง ยิงข้างหลังเลยครับ
บาปจริงๆบอกตรงเร็วจริง เห็นเขาคว่ำหน้า
ทุบหน้าผมว่ารองเท้าผมติดเลือดผมว่าผมไม่
กระทืบเขาด้วยอะ อ่ารองเท้าดูรองเท้า โอเค รองเท้าอยู่ท้ายรถกระบะครับ ระวังระวังปืนครับปืน คือตอนนี้อย่างนี้เราเรา
ผมจะโดนทำร้ายไหมครับจะโดนดับเครื่องเขาทรมานอะไรไหมครับ น้ำในหนัง
ไม่มี ก็ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม ก็เพียงแต่ว่า วินทำอะไร
เป็นลูกผู้ชายเป็นชายชาติทหารก็ต้องรับไปตามนั้น
ผมไม่อยากฆ่าใครครับผมแค่แบบว่าโดนเหมือนกับในค่ายทหาร
โดนกับคนที่ว่าเสพยาเสพติดมาทำร้ายผมเลยอยากจะไปแก้แค้นคนเสพยาเสพติด
บอกว่าไม่อยากฆ่าใครเราก็เหมือนกันเราก็ไม่อยากทำอะไรวิน
เราต้องการความสมัครใจเรียบร้อยด้วยดี หลังจากที่ยิงเซเว่นแล้วเราไปไหนต่อ

ทำมาแล้วครับ เพราะว่าผมแค้นยาเสพติดเขาแล้วผมเห็นว่าเป็นศูนย์บำบัดผู้ป่วยยาเสพติด
เรารู้จักที่นั่นอยู่แล้ว คือผมเห็นว่ามันมานานนะครับตั้งแต่
ครับเพราะว่าคนที่นั่นครับ
สนทนาระหว่างตำรวจกับนายกวินนะฮะ
นายกวินพูดประโยคนึงบอกว่าผมสติแตกไปแล้วผมบ้าไปแล้ว
เพราะว่าผมกดดันจะโดนกดดันจากสังคมที่มันเลวร้ายนะครับ
ผมขอโทษผมโดนทำร้ายมามันทำให้ผมเป็นแบบนี้
ผมโดนขี้ยาทำร้ายมาแล้วมาทำให้ผมเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วเนี่ยคือคำพูดที่ตำรวจบอกว่าต้องพยายามซักออกมาจากปากนายกวินให้ได้มากที่สุด
เพราะว่าเพิ่งจะผ่านการก่อเหตุมานะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคำพูดเหล่านี้จะเป็นหลักฐานชั้นดีนะฮะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบในบ้านที่นายกวินหลบซ่อนตัวอยู่นะครับ
ก็แน่นอนไปดูเรื่องของอาวุธปืน
พบทั้งปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่สามปลอกนะฮะ
ในห้องโถงของบ้านก็มีปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มมตกอยู่ สอง ปลอก

และที่สำคัญที่ต้องไปยึดก็คืออาวุธปืนฮะ
อาวุธปืนสั้นขนาด สิบเอ็ด มม พร้อมกระสุนอีก แปด นัด
นอกจากนี้ยังมีอาวุธปืนอีกหนึ่งกระบอกก็คือปืนพกลูกหม้อลูกโม่นะฮะ

ไปตรวจค้นภายในรถกระบะที่นายกวินขับหลบหนี
จากทั้งกรุงเทพปฐุมลงมาสู่ระนองแห่งนี้นะครับ
ก็พบชุดที่ใส่ในการก่อเหตุที่กรุงเทพ
เสื้อยืดคอกลมสีน้ำเงินหนึ่งตัว

แล้วก็พบหนังสือสไนเปอร์นักรบผู้ปิดทองหลังพระเล่มสอง
ซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับชีวิตของพลซุ่มยิงสไนเปอร์
เป้าซ้อมยิงปืนที่นายกวินคงไปซ้อมยิงปืน
แล้วก็มีร่องรอยของกระสุนทะลุเป้าสี่สิบเจ็ดนัดนะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีการนำตัวนายกวินเนี่ยนะคะไปสอบสวนที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการสภ.ปากน้ำ
แล้วก็มีพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ

กว่าหลังจากนั้นคุมตัวนายกวินเนี่ย
ขึ้นฮอค่ะเอาตัวขึ้นฮอแล้วก็เอาไปสอบสวน
ดำเนินคดีในท้องที่ที่เกิดเหตุที่กรุงเทพมหานคร
ก็คือในพื้นที่ของสนพหนโยธิน
กับพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีก็คือพื้นที่ของ
ซึ่งนายกวินเขาก็ได้รับสารภาพกับตำรวจนะ
พูดถึงชนวนเหตุว่ามาจากการที่ถูกรุ่นพี่ในค่ายทหารทำร้าย
แล้วก็เลยมีความโกรธแค้นแล้วก็บอกด้วยบอกถ้าไม่มีเขาวันนั้นเนี่ย
ไม่มีผมวันนี้ส่วนกรณีที่ยิงผู้ป่วยโควิดเนี่ย
คือนายกวินเขาบอกเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะ
ว่าเขาเคยโดนคนติดยาเสพติดมาทำร้ายทีนี้นายกวินก็เลยเข้าใจผิด
คิดว่าผู้ป่วยโควิดคนนั้นเป็นผู้ป่วยยาเสพติด
ก็เลยลงมือก่อเหตุกราดยิงแล้วเขาก็บอกว่าอยากขอโทษทุกคน
เอาฟังเสียงนายกวินช่วงนี้หน่อยนะคะ มันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผมมาเป็นแบบนี้ มันทำร้ายผมครับ
ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีผมในวันนี้

คุณยงยุทธ์สุกเกษมแล้วก็คุณรัชพลพิทักษ์ผม

แล้วทำไมคุณต้องไปทำร้ายผู้ป่วยครับ
ผมมีความแค้นครับ มีความแค้นแล้วก็ผมก็เห็นว่าเป็นผู้ป่วยยาเสพติด อยากขอโทษ คนเสียชีวิตนะครับขอโทษทุกคนครับ โอ้โหนี่แหละฮะคือคำพูดของนายกวินเมื่อวานนี้นะครับ
ก็เขาย้ำเหมือนย้ำคิดย้ำทำย้ำพูดเรื่องนี้
บอกว่าฝากบอกไอ้ยงยุทธ์กับไอ้เชนด้วยนะครับ
ว่ามันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผมเป็นแบบนี้
ผมมีความโกรธแค้นฝังใจที่ยงยุทธ์และนัทพลมันทำร้ายผม
ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีผมในวันนี้
มันเป็นรุ่นพี่ในค่ายทหาร

เพราะวันนี้การทำแผนประกอบคำรับสาภาพของนายกวิน
นายกวินก็เอ่ยปากถึงชื่อของยงยุทธ์อีก
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในภายหลังเรื่องของการทำแผนในวันนี้
และนายกวินพูดถึงนายยงยุทธ์เนี่ยนะครับ
เลี่ยงกันต่อเมื่อวานนี้นะครับ
ก็พอหลังจากนั้นพ่อแม่ของนายกวิน

บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุลูกมีปัญหา
มีปัญหากับคุณพ่อทะเลาะกันเรื่องที่จะไปอเมริกา
เพราะว่านายกวินเขาก็ตั้งใจว่าจะไปที่อเมริกา
ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของปืนสไนเปอร์
เพราะว่ามีรุ่นพี่ชวนกันไปแล้วนะ

นายกวินระเบิดอารมณ์แล้วก็ควบคุมสติไม่อยู่
ด่าพ่อด้วยคำหยาบคายด้วยนะครับ
พ่อบอกว่าคล้ายกับนายกวินตอนนั้น

เหมือนเป็นคนเก็บกฎแล้วก็มีอารมณ์รุนแรงนะฮะ ถูกต้องค่ะ

ลูกชายเคยเล่าให้ฟังว่าถูกครูฝึก
ฝึกอย่างหนักและยังถูกรุ่นพี่ในค่ายที่เรียกว่าขี้ยา

เขาเลยโกรธแค้นแล้วก็กดดันมาตลอดการเป็นทหารเกณฑ์นะครับ
เคยไปร้องเรียนแต่ก็ไม่เคยได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยมีความโกรธแล้วก็ผ่านไปถึงผู้บังคับบัญชาด้วยนะครับ
นายกวินเคยหนีทหารมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ

ลูกชายพูดภาษาอังกฤษแล้วถูกครูฝึกตบหน้า
ตอนนั้นลูกชายก็โกรธแค้นครูฝึกเหมือนกัน
ตัวพ่อแม่เองนะอยากจะขอโทษครอบครัวของผู้สูญเสีย
ทั้งสองครอบครัวเลยกับสิ่งเลวร้ายที่ลูกชายได้ก่อขึ้น
พ่อบอกว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากเห็นลูกเป็นฆาตกรนะครับ
นี่คือไล่เลี่ยงเหตุการณ์เมื่อวานให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก็มีการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

รวมถึงที่ร้านสะดวกซื้อที่ลาดพร้าว ยี่สิบห้า

ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรา
พร้อมแล้วติดตามได้จากคุณสรันพัฒน์
เกษมชัยวัดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

สกุลคุณอาริยาค่ะบรรยากาศการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

มีการคุมตัวสวมเสื้อเกาะ
กุญแจมือนะคะมาชี้จุด
ตั้งแต่โรงแรมไปจนถึงร้านสะดวกซื้อ

ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาห้าสิบนาที

ควบคุมตัวนายกวินผู้ต้องหา

เป็นชุดเสื้อกรอบป้องกันกระสุนแทน

แล้วก็มายังโรงแรมที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งโรงแรมนี้เป็นโรงแรมม่านรูด

ห้า ห่างจากร้านสะดวกซื้อประมาณ

เป็นจุดแรกที่นายกวินผู้ต้องหา

โดยเริ่มต้นจากการคุมตัวผู้ต้องหา

ของพนักงานแห่งของโรงแรมแห่งนี้เพื่อ
จะควบคุมตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดโดยมีการนำตัวลงจากรถตู้เดินเข้าไป
ภายในห้องหนึ่งสี่เจ็ดนะคะก่อนที่จะไปชี้จุดในจุดที่มีการนั่งดื่มเบียร์
ทั้งหมดสิบสองขวดที่ดื่มร่วมกับนายอุรานผู้เป็นเพื่อนนะคะก่อนจะออกมาก่อเหตุยิง
พนักงานหน้าร้านสะดวกซื้อนะคะในขณะเดียวกันตลอดการทำแผนภายในโรงแรม
เจ้าหน้าที่มีการนำแผงเหล็กกั้นมาวางไว้ที่ด้านหน้าเพื่อที่จะกันพื้นที่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปภายในห้องพักค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาออกมายังร้านสะดวกซื้ออยู่ที่หน้าปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า
เป็นจุดที่มีการลงมือยิงนายวิทย์นะคะโดยเจ้าหน้าที่พาผู้ต้องหาเข้าด้านหลังประตูด้านหลังของร้านสะดวกซื้อ
เดินผ่านร้านขายยาภายในร้านสะดวกซื้อเข้าไปยังตู้แช่เบียร์ค่ะโดยตู้แช่เบียร์จุดนี้เป็นการชี้จุดที่มีการซื้อเบียร์
ทำขวดเบียร์แตกจนกลายเป็นชนวนเหตุที่ยิงพนักงานถึงหกนัดจนเสียชีวิตนะคะ
หลังจากชี้จุดที่ตู้แช่เบียร์แล้วเสร็จค่ะมีการเดินไปที่บริเวณเคาน์เตอร์คิดเงินของพนักงาน
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีการลงมือก่อเหตุเข้าไปยิงพนักงานหรือว่านายวิทย์จนเสียชีวิตนะคะ
ในขณะเดียวกันตลอดการทำแผนเจ้าหน้าที่ได้มีการให้นายกวินผู้ต้องหา
ทำท่าทางจำลองลักษณะคล้ายกับยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ก่อนที่จะเดินมาชี้จุดประตูทางเข้าซึ่งเป็นทางเข้าร้านสะดวกซื้อ
เพื่อไปก่อเหตุดังกล่าวขึ้นค่ะหลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพภายในร้านสะดวกซื้อแล้วเสร็จ
ได้มีการนำตัวนายกวินผู้ต้องหาเดินออกที่ประตูด้านหลังขึ้นรถตู้
แล้วก็กลับไปยังสอนอพหลโยธินต่อไปซึ่งบรรยากาศการทำแผนในวันนี้ตั้งแต่จุดที่โรงแรม
มาจนถึงร้านสะดวกซื้อเจ้าหน้าที่วางกำลังคุมเข้มกว่าสามสิบนายนะคะ
ไม่พบความเดือดร้อนกระทบกระทั่งหรือว่าการมีทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นมีเพียงแค่คนที่มาดู
อาจจะมีการด่าทอคำหยาบคายกับผู้ต้องหาเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ภายหลังจากที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วเสร็จนะคะร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
ก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติมีพนักงานร้านสะดวกซื้อ
มีลูกค้าเดินเข้าเดินออกมาให้บริการตามปกติเหมือนเดิม
แล้วก็หลังจากนี้นะคะที่ผู้ต้องหาทำแผนที่จุดดังกล่าวนี้เสร็จแล้ว
ได้มีการควบคุมตัวกลับไปที่สอนอพหนโยธิน
เพื่อมีการแถลงข่าวการจับกลุ่มแล้วก็การทำแผนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
โดยผู้กำกับสนพหนโยธินนะคะก่อนที่จะมีการเบิกตัว
ไปยังโรงพยาบาลสนามจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อชี้จุดแล้วก็ทำแผนในจุดถัดไป
ที่จังหวัดปฐุมธานีสนันพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์รายงานค่ะ

จุดแรกนี่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไป
ที่มีการรายงานไปเก้าโมงกว่า
คุมตัวของนายกวินออกมาจากห้องคุมขัง
ภายในพื้นที่ของสนพหนโยธิน

ที่ผู้สื่อข่าวสามารถที่จะจ่อไมค์

ตำรวจบอกว่าห้ามนักข่าวเลยเข้าใกล้เลยนะครับ
จะมีการพื้นที่ไว้ให้นักข่าวอยู่ประจำจุด
ก็อย่างที่เห็นไปในเซเว่นนักข่าวก็เข้าไม่ได้

ดังนั้นคุณผู้ชมฮะนักข่าวสอบถามอะไรนายกวินบ้าง

ไม่ใช่ไม่ใช่จุดนี้ขอจุดเมื่อกี้ก่อน
จุดที่เดินออกมาจากห้องคุมขัง

พูดอะไรกับนักข่าวบ้าง
นักข่าวถามเข้าไปว่าอยากบอกอะไรกับญาติผู้เสียชีวิต

ให้คุณผู้ชมฟังเสียงของนายกวินครับ
ช่องเลยครับขยับเลยนะครับขยับเปิดช่องเลยครับขยับเลยขยับช่องเลยครับ ช่องเลยครับ ถอยครับถอยถอยถอย ประตูเลยประตูเลย อยากบอกอะไร

เปิดทาง

ไม่เมาไม่เมาทำไมถึงต้องยิงอะครับ
ไม่เอาครับแบบนี้ไม่เอา
คำถามที่นักข่าวสามารถถามได้อยากบอกอะไรกับญาติผู้เสียชีวิต
นายกวินพูดเบาบอกว่าขอโทษทุกคนครับ
นักข่าวถามว่าเมาไหมนายกวินตอบว่าไม่เมาครับ
นักข่าวถามว่าทำไมต้องยิงเหตุเพราะขวดเบียร์ตกหรือเปล่า
การยิงในเซเว่นเนี่ยนะฮะ นายกวินหันมามองหน้านักข่าว
ทำหน้าเหมือนไม่พอใจและก็ไม่ตอบคำถามนักข่าว
นี่คือจุดหนึ่งที่นักข่าวสามารถจ่อไมค์ถามนายกวินได้นะครับ
ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือการที่เข้าไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพในเซเว่นอีเลฟเว่นเรียบร้อยแล้ว
และเจ้าหน้าที่ก็ดึงตัวนายกวินออกมาชี้จุดด้านหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
จุดนี้เองนะครับ นักข่าวสามารถจ่อไมค์ได้อีกหนึ่งครั้ง
แล้วก็มีประชาชนมาดูการทำแผนประกอบคำรับสาภาพมีเสียงกร่นด่าด้วย
และนักข่าวก็ถามว่าจะฝากอะไรถึงผู้ตายหรือเปล่า
ฟังเสียงของนายกวินกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ยินชื่อยงยุทธ์อีกแล้วใช่ไหมฮะคือนักข่าวนอกจากจะถามว่า
ฝากอะไรถึงญาติผู้ตายแล้วและฝากอะไรถึงนายยงยุทธ์
นายกวินตอบว่าขอโทษครับนี่คือขอโทษญาติผู้ตาย
ส่วนอีกประโยคนึงนายกวินพูดว่าเขาเป็นคนทำให้ผมต้องมาเป็นแบบนี้
ยงยุทธ์ ยงยุทธ์คือใครฮะคือเมื่อวานมีการเจาะข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ
ยงยุทธ์เนี่ยก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธสุกเกษมซึ่งเป็นครูฝึกในสมัยที่
นายกวินเป็นทหารเกณฑ์ เป็นพลอาสาทหารเกณฑ์
ระหว่างเดือนพฤศจิกายนปี หกสิบ และนายกวินปลดประจำการ
เดือนพฤศจิกายนปีหกสอง เมื่อวานนี้นายทหารชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะบอกว่า
ได้มีการเรียกผู้บังคับบัญชาของกรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์
รวมถึงจ่าสิบเอกยงยุทธ์สุกเกษมที่นายกวินเอ่ยถึงบ่อยครั้งเนี่ย
มาสอบถามมาสอบปากคำแล้วนะ ว่ามีการทำร้ายนายกวิน
ขณะที่นายกวินอยู่ในการฝึกทหารเกณฑ์หรือไม่
ซึ่งจ่าสิบเอกยงยุทธ์สุกเกษมปฏิเสธบอกว่า
ไม่เคยทำร้ายนายกวินขณะที่นายกวินฝึกอยู่
รวมถึงอีกชื่อหนึ่งนะฮะชื่อไอเชนที่นายกวินพูดถึงบ่อย
ซึ่งชื่อจริงก็คือนายนัทพลเนี่ยนะครับเป็นรุ่นพี่รบพิเศษเนี่ย
ผู้บังคับบัญชาก็ได้เรียกตัวมาสอบข้อมูลแล้ว
คือทั้งสองคนเขาก็ปลดประจำการไปแล้วเหมือนกันนะครับ
นี่แหละฮะชื่อที่นายกวินยังเอ่ยถึง
และเป็นชื่อที่นายกวินเขายังคงแค้นอยู่
ชื่อนายยงยุทธ์กับนายนัทพล
นี่เป็นสองช่วงที่สามารถที่จะฟังเสียงของนายกวินได้
จากการทำแผนประกอบคำรับสาภาพในเช้าวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าจุดตอนเช้าคือจุดที่ร้านสะดวกซื้อก่อน

ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะพนักงานเซเว่นก็คือ
รัฐวิทย์สันติคุบตะพงศ์อายุ สามสิบสอง ปี
คุณผู้ชมคะครอบครัวเสียใจมากนะคะ
โดยผู้เป็นพ่อน้ำตานองหน้ารับศพลูกชาย
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทีมข่าวของเราไปเจอคุณพ่อ
คุณพ่อก็คือคุณพ่ออธิวัฒน์เนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณพ่อไปรับศพลูกชาย
นี่คือบรรยากาศที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
แล้วคุณหมอระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิต
บอกว่าอวัยวะภายในได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืน
แล้วพี่สาวของนายรัฐวิทย์ผู้ตาย
บอกว่าครอบครัวเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เขาไม่เคยมีเรื่องไปบาดหมางอะไรกับใคร

บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการลงโทษสูงสุด
กับคนร้ายที่ก่อเหตุแบบนี้
แล้วทางครอบครัวเนี่ยค่ะก็ได้นำร่างของนายรัฐวิทย์เนี่ย
บำเพ็ญกุศลที่วัดราชประคองธรรม

ซึ่งก็มีการทำพิธีรดน้ำศพนะคะ
รวมถึงนำร่างใส่โลงตั้งแท่น

ญาติพี่น้องเพื่อนที่มาร่วมงานร่วมพิธีก็ร้องไห้
คุณพ่อค่ะเล่าให้กับนักข่าวฟัง
เล่าทั้งน้ำตาเลยนะบอกว่า

คุณพ่อเนี่ยเพิ่งสูญเสียภรรยาไป
แล้วก็นำศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดนี้เหมือนกัน

ต้องมาสูญเสียลูกชายไปอีกคนนึง
ที่นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนี้
พ่อบอกนะบอกว่าอยากให้แม่กับลูกได้อยู่ด้วยกัน
ส่วนคนก่อเหตุก็ขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อยากรู้ว่าจิตใจเขาทำด้วยอะไรถึงได้ทำแบบนี้

กว่าจะเลี้ยงมามีการมีงานทำได้
ถ้าเกิดว่าคนก่อเหตุมาขอขมาศพ

พ่อบอกว่าก็ได้นะจะได้อโหสิกรรมต่อกัน
แล้วชาติหน้าเนี่ยไม่ต้องจองเวรจองกรรมกันอีกนะคะ เสียใจมากเลยไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย เพราะว่าเราเลี้ยงลูกมาก็จะโตก็จะได้ขนาด
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ที่คุณพ่อให้ข้อมูลเนี่ย
ทางเพจที่วัดราชประคองธรรมเองก็มีการโพสต์ด้วยนะคะ
บอกว่าภารกิจวันนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเมื่อ สอง อาทิตย์ก่อน
ทำการสลายร่างผู้เป็นแม่ที่จากไปด้วยโรคไตวาย
มาวันนี้ผู้เป็นลูกชายเสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่ปฐุมธานี
ก็มีการมาจัดงานศพคือเขาก็แฮชแท็กเอาไว้ในเพจ
ทั้งแม่และลูกชายได้เผาที่เมนเดียวกัน

ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะฮะ
ในขณะที่ทางต้นสังกัดของผู้เสียชีวิตก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
บอกว่าตามที่ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดจนทำให้นายรัฐวิทย์สันติคุปตพงศ์
พนักงานของบริษัทต้องเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น
ผู้บริหารและเพื่อนพนักงานทุกคนรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก

แล้วก็ขอส่งกำลังใจไปยังครอบครัวสันติคุบตะพงศ์
สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งมาณโอกาสนี้
แล้วก็มีการขอเรียนว่าบริษัทมีนโยบาย
จะให้ความช่วยเหลือดูแลครอบครัวของพนักงานอย่างเต็มที่
ใช่ค่ะเพื่อเป็นการตอบแทนแล้วก็แสดงความขอบคุณต่อพนักงานนะคะ
ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
แล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ได้กรุณาให้ความช่วยเหลือ
เหตุการณ์ดังกล่าวยุติลงด้วยดี
และสำหรับศพของนายรัฐวิทย์
ก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมสามคืน
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก มิถุนายน
แล้วก็จะมีการชาปนกิจเนี่ยนะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ

เมื่อเช้านี้มีการทำแผนชี้จุดบริเวณเซเว่นอีเลเว่น
ปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับคดีของนายกวินนะครับผู้ต้องหาฆ่าสองศพนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องรออีกจุดหนึ่งก็คือการไปชี้จุด
แล้วก็ทำแผนที่โรงพยาบาลสนามที่สถาบันธัญรักษ์
ปฐุมธานีในช่วงบ่ายนะครับ

เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีการสูญเสียผู้เสียชีวิตเป็นหนึ่งราย
ก็คือนายสุวพันธ์ขออภัยนายสุขสรรค์สวพันธ์อายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นผู้ป่วยโควิดที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
ที่สถาบันธัญรักษ์จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ทางทีมข่าวได้พูดคุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็คือนางสาวร่มเย็นบุญสืบเป็นภรรยาของนายสุขสรรค์นะฮะ

บอกว่าสามีของเธอนั้นมีอาชีพรับ
มีชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เป็นคนขยันแล้วก็รักครอบครัวมากนะครับ
คืนก่อนที่สามีจะเสียชีวิตเธอก็เพิ่งจะโทรคุยกับสามี
พูดในลักษณะเหมือนเป็นลาง
บอกว่าให้ดูแลลูกชายวัยสี่ขวบให้ดีนะ

เพราะว่าที่ผ่านมาสามีไม่เคยพูดเหมือนลักษณะสั่งเสียแบบนี้
กระทั่งช่วงเวลาประมาณตีสามกว่านะครับ
ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปในโรงพยาบาล
ยิงสามีของเธอเสียชีวิต
ตอนนั้นเธอได้รับสารได้รับข่าวสารมาได้รับโทรศัพท์มา
บอกโอ้โหตอนนั้นเข่าซุดเลยฮะทำอะไรไม่ถูกนะครับ
เพราะว่าตอนสามีเข้าไปรักษาก็หวังว่าจะรอดชีวิตจากโควิด
แต่สามีกลับต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
แล้วก็ลูกสาวก็บอกเธอช่วงที่กลับบ้านบอกว่า
ไม่ต้องกลับมาหรอกให้ป๊าอยู่ที่โรงพยาบาลไปเถอะ
นี่แหละฮะแล้วก็ที่รู้สึกสะเทือนใจที่สุด
ได้ยินลูกสาวพูดบอกว่าแม่หนูเห็นคนยิงป๊าด้วย
ก็ทำให้รู้สึกจุกอกขึ้นมาในคำนี้นะครับ
ช่วงเที่ยงนางสาวร่มเย็นจะเดินทางไปรับศพสามี
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานี
นี่ก็ใกล้เวลาในการที่จะไปรับศพแล้วนะครับ
โดยประเด็นสำคัญนอกจากการรับศพก็คือการตรวจหาเชื้อ

เนื่องจากก่อนหน้านั้นนายสุขสรรค์เป็นผู้ป่วยที่รักษาโควิด สิบเก้า

ขณะนี้ทางโรงพยาบาลก็อยู่ระหว่างรอญาติมาติดต่อ
เพื่อทำความเข้าใจเรื่องขั้นตอนของการจัดงานศพ
เบื้องต้นทางโรงพยาบาลนะครับจะมีการนำศพ
ใส่ถุงซิปล็อกสามชั้นปิดโลงให้สนิท

แล้วก็ต้องนำร่างไปชาปนกิจศพทันที
เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของสบคและก็หลักการทางสาธารณสุขนะครับ
ถือว่าเป็นการใช้หลักปฏิบัติเดียวกัน
กับศพของผู้เสียชีวิตจากโควิดรายอื่นด้วยนะฮะ
เดี๋ยวช่วงเที่ยงนี้ทางญาติจะไปรับศพของนายสุขสรรค์แล้วนะครับ
ส่วนทางด้านผู้การจังหวัดปทุมธานี
พลตำรวจตรีชยุทธมารยาทเนี่ยบอกว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
นำตัวนายกวินมาที่สนพหนโยธิน
ก็คือพอขึ้นฮอมาจากระนองมาถึงที่กรุงเทพเมื่อคืนนี้
ก็มีการแจ้งให้กับทางพนักงานสอบสวนของสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะ
มาที่สนพหนโยธินตั้งแต่เมื่อคืน
เพื่อที่จะสอบปากคำผู้ต้องหาเลย

วันนี้จะได้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างเดียว
ไม่ต้องมีการสอบปากคำอะไรต่างเนี่ยนะคะ

ก็เมื่อคืนนี้ค่ะตัวนายกวินอยู่ในห้องขังของสนพหนโยธิน

อยากรู้สอบถามเมื่อเช้านี้นะคะ
สอบถามผู้คุมขังที่สนพหนโยธิน

ถือว่ามีความผ่อนคลายมากขึ้นมากกว่าเมื่อวาน

ทีนี้เมื่อคืนช่วงกลางดึกประมาณตีสองครอบครัวมาเยี่ยมนะคะนำข้าว
นำอาหารมาให้ แล้วก็เช้าวันนี้นายกวินก็ตื่นแต่เช้าออกกำลังกายในห้องในห้องคุมขังเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นวิดพื้นซิทอัพเนี่ยออกกำลังกายอยู่ประมาณสิบนาที

อดีตทหารแล้วก็การสวมชุดออกมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ที่เป็นเสื้อยืดแขนสั้นแล้วก็สวมเสื้อเกราะ
ก็จะเห็นรอยสักที่แขนของนายกวินชัดเจนเลยนะครับ

ครอบครัวนายกวินวันนี้ไม่เข้าเยี่ยมแล้วนะ

แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของสพประตูน้ำจุฬาลงกร

พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนพหลโยธินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

จะไม่มีการนำตัวไปสอบปากคำซ้ำอีก

ฐานความผิดก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็มีอาวุธปืนมีเครื่องกระสุนปืน

ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
นายกวินเองก็รับสารภาพค่ะ
นี่เป็นข้อหาที่มีการแจ้งนะคะ
รวมถึงหลังจากสอบสวนเสร็จแล้ว

เขาก็มีการเก็บพวกปลอกกระสุนหัวกระสุน

สนพหนโยธินจะนำส่งตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลาง
แล้วก็จะมีการส่งปลอกกระสุนหัวกระสุนทั้งหมดที่เก็บได้
ไปส่งตรวจร่วมกับศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลาง
ปอกกระสุนแล้วก็หัวกระสุนมันใช้ยิงร่วมกันได้ไหม

ไม่ว่าจะเป็นจุดสามแปดหรือว่าขนาดเก้ามม.

ในคดีนี้ก็คือว่าตั้งแต่เที่ยงวันนี้เป็นต้นไป

เรื่องของการรับศพผู้เสียชีวิตจากโรงพยาบาลสนามที่ปฐุมธานี
แล้วก็กรณีการนำนายกวินไปชี้จุด
แล้วก็ทำแผนกันที่โรงพยาบาลสนามแห่งนั้นนะครับ